ดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่ามันน่าเศร้าเหลือเกิน นะ ค่ะ
หนุ่มสาวคู่หนึ่งเป็นแฟนกันอีกไม่กี่วันเนี่ยจะเข้าพิธีแต่งงานอยู่แล้ว
เมื่อวานนี้ฝ่ายชายนะครับขับรถเพื่อจะไปรับแฟนสาวหลังจากเลิกงานที่โรงงาน

ฝ่ายแฟนสาวก็เดินออกมารอที่ริมถนน
รถที่ขับมาเนี่ยถูกรถพุ่งชนแล้วก็รถของแฟนนุ่มเนี่ยพุ่งมาชนเธออีกทีหนึ่งเสียชีวิตเลยนะฮะ
นี่กล้องวงจรปิดในมุมต่างๆนะครับ น้องนัทนะอายุ ยี่สิบเจ็ดปี ว่าที่เจ้าสาวนะครับ เดินออกมาเพื่อรอแฟนหนุ่มว่าที่เจ้าบ่าวขับรถมารับหลังเลิกงาน ใครจะไปคาดคิดฮะ ใช่ค่ะอืม
คือรถของแฟนนุ่มเนี่ยปาเจโร่สีขาวเมื่อสักครู่นี้เนี่ย จะจอดจะถึงที่หน้าโรงงานอยู่แล้ว
นี่ฮะอันนี้อีกมุมหนึ่งนะครับ คือกำลังยืนมองรอรถอยู่เลยเห็นแล้วแหละว่ามาแล้ว นี่เห็นไหม
แล้วถูกรถ บรรทุกนี่พุ่งชนท้ายแล้วก็ถลายไปชนน้องนัท แล้วก็ไปอัดก๊อปปี้กับ รถที่เขาเป็นร้านขายน้ำอยู่ริมเสาอะ
เสาไฟฟ้าที่ถนนอะ คือมันเป็นจังหวะพอดีที่รถของว่าที่เจ้าบ่าวอะเขากำลังหักพวงมาลัยมาทางซ้ายเพื่อจะเทียบจอดรับแฟน
แล้วเป็นจังหวะหักพวงมาลัยซ้ายแล้วพอรถพ่วงชนท้ายปุ๊บมันปัดซ้ายเลยทันที แล้วมันก็เลยมาฟาดเข้ากับว่าที่เจ้าสาวอัดก๊อปปี้ไปเลยอะค่ะ โชคร้ายจริงๆฮะ โอ้โห
อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ แฟนนุ่มที่ขับรถมาจะจะมารับเนี่ยคือ
คุณอ้ำอายุสามสิบปีนะครับ นายชลทิศบุญล้ำว่าที่เจ้าเบ่า
พอเกิดเหตุเนี่ยเขาคือเขารู้เลยล่ะ
ค่ะ เพราะเขาเห็น ว่ามันเกิดอะไรขึ้น รถของเขาเนี่ยไปพุ่งชนแฟนสาวเขาเอง
แล้วอัดก๊อปปี้กับนี่รถที่เป็นรถขายน้ำอยู่ริมเสาตรงนี้ เนี่ยคนขายกลิ้งตกลงมาจากรถแล้วเนี่ยเจ้าบ่าววิ่งมาแบบ
เปิดประตูฝั่งซ้ายเลยอะ แล้ววิ่งแบบแทบจะสิ้นสติออกมาหาแฟนนะคะ
หลังจากนั้นคือภาพที่รันทดใจเหลือเกิน นี่ค่ะ ฝั่งของ คุณอ้ำนี่คือ
ล้มเลยนะฮะทำใจไม่ได้นะครับเพราะแฟนสาวเขาเสียชีวิตครับ
เขาแทบสิ้นสติเลยนะ ห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้ครับ
นี่เป็นหน้าโรงงานแห่งหนึ่งบนถนนสายสุวรรณสอนตำบลป่าขะอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
คุณอ้ำเสียใจอย่างหนัก และนี่เป็นช่วงที่เข้าไปกอดร่างอันไร้วิญญาณของแฟนสาว
ซึ่งจะเรียกว่าว่าที่เจ้าสาวของเขาก็ได้ สิบเจ็ดวันเองอะค่ะ
จะเข้าพิธีแต่งงาน ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้แล้วนะครับ
ตัวจ๋า
เหตุการณ์นี้ก็นี่ฮะทำให้วัดที่เจ้าสาวคือ
น้องนัทวัยยี่สิบเจ็ดปีเสียชีวิตนะครับ ร่างของเธอไปติดอยู่ใต้ท้องรถ
ปาเจโร่สีขาวก็คือรถของแฟนหนุ่มของเธอนั่นแหละ อืม
สภาพศพจากการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
คอหักซี่โครงหัก เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะฮะ
ขณะเดียวกันยังมีคนเจ็บอีกสามคนนะครับคนหนึ่งก็คือคนขี่จักรยานยนต์
บนถนนที่โดนเฉียวชนไปด้วยเหมือนกันชื่อนางสาวเพลินพิษแก้วมรกฏ
อายุสี่สิบแปดปี มีบาดแผลแตกที่ใบหน้า นี่คันนี้นะฮะ
ที่โดนเฉียวชนไปด้วย อีกคนนึงนะครับ
จะเห็นเธอกระเด็นออกมาเลยนะ นี่จังหวะตรงนี้นะฮะ ค่ะ
ก็บาดเจ็บที่ใบหน้านะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็มีอีกคนนึงนะครับ
ที่นั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินแถวนั้นใกล้กับร้านน้ำ
คนนี้ก็บาดเจ็บเล็กน้อย เจ็บสามนะครับเสียชีวิตหนึ่ง
เป็นรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อนะครับยางล้อหน้าฝั่งซ้ายนี่แตก
หน้ารถนี่พังเสียหายนะหลังจากที่เฉียวชนรถของคุณอ้ำแล้วเนี่ย
ก็พุ่งถลายไปไปจอดอยู่ริมถนนนี่คือคนขับรถบรรทุกพ่วงยี่สิบสองล้อ
ชื่อนัทธวุฒิแสนราช นี่นะฮะ หลังเกิดเหตุตำรวจสพบ้านนาเนี่ย
คุมตัวไว้ได้นะครับค่ะต้องทั้งคุมตัวและกันตัว
ไม่อย่างนั้นเนี่ยสงสัยจะไม่รอด นี่ฮะตอนที่คุมตัวมา
ณัฐวุฒิคนขับรถบรรทุกพ่วง เพราะว่าครอบครัวญาติพี่น้องของคุณนัทเขาทราบข่าว พี่แล้วหักลมอะไรพี่ขอนิดนึง
เข้ามาที่ที่เกิดเหตุ ไหนจะเพื่อนพนักงานของเขาที่โรงงาน ค่ะ

ในที่เกิดเหตุยังมีรถกระบะขายของอีกหนึ่งคันนะฮะ
จักรยานยนต์หนึ่งคันด้วยแล้วก็ตู้โทรศัพท์สาธารณะริมทางด้วย
อีกหนึ่งตู้ที่พังเสียหาย นัทธวุฒิคนขับรถพ่วงเนี่ย
เขาอ้างว่าอย่างนี้นะ เขาบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาขับรถเปล่า
มาจากตลาดไทยจะไปจันทบุรีนะ
ก็ผ่านมาเส้นทางทางนี้นี่แหละที่เกิดเหตุเนี่ย
ถนนสายสุวรรณสอนที่อำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
แล้วเขาอ้างว่าพอมาถึงใกล้ใกล้จุดเกิดเหตุเนี่ย
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ท่านผู้ชมดูไว้นะครับ
นัทธวุฒิบอกมันมีเหตุรถชนกันอยู่
มีเหตุรถชนกันอยู่แล้ว ตรงไหน
แล้วรถชนกันเนี่ยมันหมุนมาโดนรถบรรทุกพ่วงของเขา
ทำให้เขาเสียหลักไปชนท้ายรถมิซูบิชิปาเจโร่
ก็เหมือนกับที่พวกเราเห็นถ้ากล้องวงจรปิดนะณตรงนี้นะ

คือถ้าเกิดจะเอาตามคำกล่าวอ้างของคนที่ขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยต้องไปไล่ดูกล้องวงจรปิด

นี่ฮะ โอ้โห
แล้วรถมิตซูบิชิปาเจโร่ของคุณอ้ำนะฮะแฟนหนุ่มของ ผู้เสียชีวิตเนี่ย
จะถึงหน้าบริษัทอยู่แล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแล้วอะ
ค่ะก็คือจะเทียบจอดแล้วอะ

แต่ถูกพุ่งชนท้ายแล้วก็รถก็หมุนคว้างไปเลย
แล้วก็ไปชนแฟนสาวมาอัดก๊อปปี้ตรงนี้
รถเขาชนกันแล้วหมุนมาใส่ผมเขาชนกันแล้ว

คันข้างหน้าครับเขาหมุนเขาชนกันแล้วก็หมุน มาจากไหนพี่?

คันข้างหน้าเขาชนกันแล้วหมุนมาหาผม

คันหน้าคันเดียวที่อยู่หน้ารถพ่วงคันนี้ก็คือ
ปาเจโร่สีขาวที่เกิดอุบัติเหตุ
นะฮะ ขณะเดียวกันคุณอ้ำนะครับท่านผู้ชมครับ
แฟนของผู้เสียชีวิตนะครับบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
เพิ่งเลิกงานนี่ฮะว่าที่เจ้าเบานะครับ

ค่ะ กำลังจะจอดรถเพื่อรับแฟนอยู่แล้ว
แฟนก็เพิ่งเลิกงานเพิ่งเดินออกมาหน้าบริษัท
อยู่รถบรรทุกพ่วงที่ขับตามหลังพุ่งชนท้ายรถอย่างจัง
จนรถหมุนกระเด็นพุ่งไปชนแฟนสาว แล้วก็ไปกระแทก
อัดกับรถขายของที่อยู่ริมถนน ทำให้แฟนสาวของเขาเสียชีวิตคาที่
คือหมดแรงเลยอะคุณอ้ำทีนี้เราก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะ

ว่าเอ๊ะ มันมีอุบัติเหตุก่อนหน้าจริงอย่างที่ณัฐวุฒิคนขับรถพ่วงให้การเอาไว้หรือเปล่า
ตรงพื้นที่จุดเกิดเหตุนี่คือสภาพนะคะมีเศษกระจกแตกมีรอยครูดบนพื้นถนน
แล้วก็มีเศษชิ้นส่วนรถยนต์เนี่ยแตกกระจายอยู่ เลยไปประมาณสักห้าร้อยเมตรค่ะ
มีรถพ่วงสิบแปดล้อจอดอยู่ริมทางด้วยนะคะสภาพกระจังหน้ารถก็พังเสียหายนี่ค่ะ
ไฟหน้าแตกยางล้อและซุ้มล้อซุ้มล้อหน้าซ้ายก็แตกยับเยินเหมือนกัน
นี่คือรถพ่วงที่เกิดปฏิเหตุอ่า
เขาบอกว่ามีอุบัติเหตุอยู่ก่อนแล้วที่รถคันข้างหน้าแล้วรถก็เลยหมุนมาชนรถของณัฐวุฒิ
ก็คือรถพ่วงใช่ไหมใช่ผู้สื่อข่าวเราก็เลยไปไล่หาภาพกล้องวงจรปิดมาคุณผู้ชม
ไปดูพร้อมกันนะคะที่หน้าโรงงานรับซื้อของเก่าห่างจากจุดเกิดเหตุสองร้อยเมตรค่ะ
นี่ค่ะรถของอุ้มปาเจโร่ขับผ่านมาไม่มีรถคันอื่นเลย
หลังจากนั้นคันต่อไปที่ผ่านกล้องวงจรปิดนี้ก็คือ
รถพ่วงของนัทธวุฒิคันเดียวเท่านั้นนี่คือสองร้อยเมตรก่อนถึงจุดเกิดเหตุ

แปลว่ามันไม่มีรถชนและไม่มีเหตุยางแตกอะไรด้วย
นี่อุ้มมาคันเดียวโดดแล้วถนนโล่ง ไม่มีรถเลยแม้แต่คันเดียว
คันต่อจากคันของอุ้มก็คือรถพ่วงคันเดียวเท่านั้น
แต่เขาบอกว่าดูจากกล้องวงจรปิดแล้วรถพ่วงก็ขับมาค่อนข้างจะเร็วเหมือนกัน
ถามเจ้าของร้านอาหารที่อยู่หน้าโรงงานประมาณสิบเมตร
แล้วก็เป็นร้านที่ว่าที่เบาสาวคู่นี้คืออ้ำกับนัทอะ
มักจะมาทานข้าวเป็นประจำเขาบอกว่า
วันนั้นเธอได้ยินเสียงรถยางแตกดังตู้ม
ตกใจมากคิดว่ารถต้องพุ่งมาที่ร้านแน่ก็เลยรีบวิ่งหลบออกไปหลังร้าน
สักพักมีคนมาบอกว่ารถชนกันหน้าโรงงานป้าไม่ไปดูเหรอ
พอออกไปดูเห็นเป็นอ้ำกับนัทนะป้าบอกป้าช็อกเลยเหมือนกันเพราะนี่ลูกค้าประจำ
คือจะมากินข้าวช่วงเที่ยงกินอาหารช่วงเที่ยงเป็นประจำอะค่ะ
โดยอ้ำอาจจะมาสั่งอาหารรอก่อนแล้วก็รอนัดออกมากินข้าวด้วยกัน
หลังจากนั้นอ้ำก็จะไปส่งนัดที่โรงงานก่อนแล้วตัวเองก็ขับรถกลับที่ทำงานที่อยู่
ไกลกันอยู่ฝั่งตรงข้ามเยื้องกันนิดเดียวเท่านั้นเอง
ป้าบอกป้าดูไม่ไหวอะ อื้อหือ
กลับบ้านเลยจริงคือป้าแบบป้าเองก็รู้สึกไม่ไหวขนาด
เขาไม่ได้เป็นญาติกันเป็นลูกค้าประจำแล้วป้าเห็นเขาอยู่ด้วยกัน
เห็นเขารักกันเขาดูแลกันมาตลอดอะ ป้าสะเทือนใจ
หนุ่มสาวคู่นี้นะครับทุกผู้ชมครับจะแต่งงานอยู่แล้ว คุณอ้ำกับคุณนัท
ส่วนคนขับรถบรรทุกพ่วงเนี่ยนัทธวุฒิเนี่ยอันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ
ผลการตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะครับ

มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นะ คือแม้ว่ากฎหมายจะบอกว่าไม่เกินห้าสิบใช่ไหม
แต่ว่ามันจะมี กฎหมายเพิ่มเติมเข้ามาอีกนะถ้าเป็นรถ ขนส่งสาธารณะนะ
หรือรถบรรทุกพ่วงขนส่งสินค้าเนี่ยต้องไปดูว่าบางทีเขาไม่ให้มีเลยนะ

ต้องเป็นศูนย์ก็มีนะฮะ นี่หกสิบหกมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ
เขาบอกมีรถชนกันแล้วหมุนมาโดนรถเขาก่อนเขาเลยเนี่ยเสียหลักไปชนรถของคุณอ้ำ
ท่านผู้ชมครับวันนี้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปที่ภาคนิติเวชศาสตร์ศูนย์การแพทย์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
สยามบรมราชกุมารี ที่มสวองครักษ์นะครับ
หลังจากตำรวจส่งศพ ของน้องนัทไปชนะสูตรที่นั่นตามขั้นตอนนะครับ
ทางครอบครัวของทางวัดที่เจ้าสาวนะฮะก็มารอกันอยู่ที่นี่
รวมถึงคุณอ้ำด้วยนะครับว่าที่เจ้าเบ่าเพื่อนร่วมงานด้วย
แน่นอนว่าบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้า
ตอนที่มาเจอกันที่นี่ระหว่างรอเรื่องของการรับเอกสาร
เรื่องของการตรวจสอบต่างนานาเนี่ยมันมีภาพที่สะเทือนใจเหลือเกิน
คุณอ้ำนี่ฮะ ก้มกราบเท้า พ่อและแม่ของแฟนสาว
พร้อมกับบอกว่า ต้องขอโทษด้วยที่เขาเนี่ยดูแลลูกสาวของพ่อกับแม่ให้ได้ไม่ดี

ค่ะ ร้องไห้ไม่หยุดเลยค่ะ
เขาบอกว่าเขาขอโทษจริงที่เขาดูแลลูกสาวของพ่อไม่ดี
ทำให้มีเหตุดังกล่าวเกิดขึ้น
แล้วก็เป็นลมลงไปเลยอะล้มซุดไปเลย
ญาติญาติเพื่อนก็ต้องมาช่วยกันพยุง
เย็นเมื่อวานนี้นะครับ วันนี้มาติดต่อเรื่องของการรับศพกัน
จากนั้นช่วง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ช่วงเที่ยงครึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่
ได้เคลื่อนศพ ของน้องนัท มาส่งให้กับญาติญาติ
คุณอ้ำก็ไปกอดร่างแฟนสาว ค่ะ
คือทางญาติญาติเนี่ยจะนำศพของน้องนัทไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดที่บ้านเกิด
จังหวัดเลยนะครับ ที่วัดศรีภูกระดึงนะฮะ
ที่นครนายกนี่เป็นที่ที่มาทำงาน
คุณอ้ำก็ไปกอดที่ที่ร่างของแฟนสาวนะครับ
แล้วก็ร้องไห้
แม่ของคุณอ้ำเองหรือว่ายาดก็ต้องมาช่วยกันปลอบใจ
อืม
ไปนะ

ไม่ทำ

ก็ร้องไห้อย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับญาติญาติก็ต้องช่วยกันพยุง ออกจากพื้นที่เหมือนกัน
หลังจากที่ได้รับศพของลูกสาวแล้ว
ยังทำใจกันไม่ได้นะครับเหตุการณ์นี้มันกระทันหันและสะเทือนใจเหลือเกิน
จากนั้นก็ช่วยกันเคลื่อนย้ายศพ
ขึ้นรถเพื่อเดินทางไปที่จังหวัดเลย
ส่วนทางฝั่งของคุณอ้ำ เพื่อนก็ต้องช่วยกันพยุงเหมือนกัน
เดินตามร่างของแฟนสาวไปขึ้นรถของมูลนิธิ
เพื่อจะส่งร่างแฟนสาวไปจังหวัดเลย
คือระหว่างที่เดินตามร่างแฟนสาวมานี่คุณอ้ำเขาก็ร้องไห้แล้วก็พร่ำบอกตลอดนะครับว่าถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ยขอให้มาเจอกัน
แล้วให้ไปเจอกันที่วัด

คือทางคุณอ้ำเนี่ยบอกกับทาง ผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนนี้มันจุกไปหมดนะครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่วางแผนที่เตรียมงานแต่งงานกันไว้มันล่มสลายไปหมดแล้ว
จุกไปหมดแล้วพี่
คือเราไม่เคยแยกกันเลยใช่ไหมพี่
ที่ชนบุรีก็ไปลองล่าสุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ก็เดี๋ยวได้ส่งมาให้

น้องนัทนี่เป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็นิสัยดีนะครับ
โดยน้องชายกับแฟนสาวไม่เคยห่างกันเลยเขารักกันมาก

แล้วก็วางแผนแต่งงานเอาไว้แล้วคุยกันไว้นานแล้ว
เพิ่งได้เลิกคือยี่สิบห้าธันวาคมที่จะถึงนี้
ตอนนี้น้องชายนี่ยังตั้งสติไม่ได้เลย
ยังรู้สึกผิดโทษตัวเอง
ซึ่งทางพี่สาวก็ต้องคอยปลอบน้องชายแล้วฮะ

มันเป็นสิ่งที่ไม่ได้อยากมีใครให้เกิดขึ้น
ก็ปอบน้องตลอดว่า มันเป็นอุบัติเหตุไม่มีใครตั้งใจอะค่ะ

แต่เขาก็โทษตัวเองตลอด

นี่ค่ะเป็นภาพกรอบรูปที่ยังอยู่ในซองอยู่เลยนะคะ
รูปงานแต่งของเราพี่จะเอามันไว้ไหน
หลับให้สบายนะที่รักของพี่
ทีนี้ถ้าเราย้อนไปดูวันที่สี่ธันวาคมอะค่ะ
คุณอ้ำเพิ่งจะโพสต์การ์ดงานแต่งงานที่จะจัดในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้

เรียนเชิญเพื่อนๆญาติพี่น้องครับนี่ค่ะมี คิว อาร์ Code สถานที่จัดงานเอาไว้ทุกอย่างเสร็จสรรพ
ย้อนกลับไป ห้า พฤศจิกายน เปลี่ยนภาพหน้าปกหรือว่า profile picture เป็นพรีเวดดิ้ง
ย้อนกลับไปอีก สิบห้า ตุลาคม โพสต์สุขสันต์วันเกิด
Happy Birthday นะคะที่รักมีความสุขมากๆนะคะให้ร่ำรวยร่ำรวยแล้วแบ่งพี่นะรักตัวนะ
นี่ค่ะวันเกิด ย้อนกลับไปสิงหาคมก็โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งอีกอวยพรวันเกิดตัวเองครบ สามสิบ ปีเต็ม
สิงหาคมย้อนไปอีกห้ามิถุนายนอ้ำก็โพสต์ภาพไปลองชุดแต่งงาน
แล้วก็เขียนข้อความบอกว่าฟิตเปรี้ยลดน้ำหนักด่วนเลย
เนี่ยค่ะคือเท่ากับว่าตลอดระยะเวลาหกเดือนเต็มที่ผ่านมาเนี่ย
ชีวิตเขาเต็มไปด้วยความหวังและความสุขที่เขากำลังจะได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับนัทแฟนสาวในฐานะสามีภรรยา
ในตลอดทุกช่วงเวลาชีวิตเลยเขาเฝ้ารอวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมเนี้ย แล้วมันไม่เกิดขึ้น
ไปดู เฟซบุ๊คของคุณนัทผู้เสียชีวิตนะคะว่าที่เจ้าสาว ยี่สิบแปด ตุลาคมก็โพสต์ภาพตัวเองอยู่ที่โรงพยาบาล
แล้วก็แท็กคุณอ้ำแฟนหนุ่มเขียนบอกว่าไปไปมามาคลินิกจนได้นอนโรงพยาบาลขอบคุณที่คอยดูแลหนูนะคะ
แต่วันนี้ข้าวของเครื่องใช้ต่างทางฝั่งของญาติยาดของว่าที่เจ้าสาวเนี่ย
ก็ได้มานำสิ่งของต่างกลับไป
ที่บ้านเพื่อไปประกอบพิธีศพให้กับวัดที่เจ้าสาวนะฮะที่จังหวัดเลย
ป้าของอ้ำนะครับ วันนี้ก็เล่าให้คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเราฟังทั้งน้ำตาเหมือนกัน
บอกว่าที่บ้านเนี่ยสถานที่ตรงนี้เนี่ยเดิมเนี่ยจะใช้เป็นที่กินเลี้ยงช่วงเช้า
แล้วประกอบพิธีส่งแล้วก็หลั่งน้ำสังด้วย
วางแผนกันไว้ตั้งแต่ต้นปีหกห้าเลยนะ ได้เลิกเนี่ยคือปลายปีนะยี่สิบห้าธันวาคม ค่ะ
คุณป้าบอกว่าสภาพจิตใจของป้าเองก็ย่ำแย่
ของอ้ำเองก็ย่ำแย่หลานชายยังทำใจไม่ได้
เพราะว่าเขารักกันมาก แล้วฝ่าย
ของแฟนของหลานชายเนี่ยอายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดเท่านั้นเอง

แพ็คเกจแต่งงานเอาไว้ที่นี่
นี่คือคุณเก่งนะฮะ ที่คุยกับคุณเนติชาวคุณเก่งเจ้าของร้านอายุสี่สิบสี่ปีคุณปิยพันธ์มาหา
ครับนัดกับอ้ำจองชุดไป ไม่ต้องส่งชุดมาแล้วนะครับ

คุณเก่งก็ถามว่า ในข้อความนะคุณเก่งก็ถามอ้ำว่าพอดีมีนักข่าวติดต่อมาจะขอข้อมูล
จะขออนุญาตคุณอ้ำให้ข้อมูลได้ไหม
คุณอ้ำบอกว่าอนุญาตครับช่วงเวลาดีอยากให้ทุกคนได้ดูครับ
แล้วคุณเอกคุณเก่งก็โอนเงินมัดจำค่าเช่าชุดแต่งงานคืนให้กับคุณอ้ำห้าพันบาทด้วยนะฮะ
คุณเก่งบอกไม่เอา คุณอ้ำก็จะเอาเงินส่วนนี้เนี่ยบอกว่าจะเอาไปทำบุญให้กับแฟนสาวนะครับ
แล้วเดี๋ยวหลังจากเสร็จพิธีศพของแฟนสาวคุณอ้ำบอกเขาจะบวช ค่ะ
นี่นะฮะข้อความที่คุยกัน
คุณเก่งบอกว่าสะเทือนใจมากสงสารว่าที่เจ้าเบ่าสงสารว่าที่เจ้าสาวมาก
พร้อมกับเล่าว่าเบาสาวคู่นี้เนี่ย
ว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ยคุณเก่งคุณอ้ำกับคุณนัทเนี่ย
เมื่อยี่สิบสองพฤษภาคม แล้วนัดถ่ายรูปกันเมื่อยี่สิบแปดสิงหาคม
สถานที่ถ่ายเนี่ยใช้ที่วัดอ่างศิลากับชายหาดบางแสนที่จังหวัดชนบุรี
คือถ่ายรูปพร้อมกับชุดที่ใช้ในวันแต่งงานเลย
ชุดเจ้าสาวกับเจ้าเบ่าเนี่ยอย่างละสองชุด
เราก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ร้านของคุณเก่งนะครับ

นี่คือคุณนัทและคุณอ้ำนะ
คุณอ้ำนะฮะว่าที่เจ้าเบ่านะครับ บันทึกเหตุการณ์ขณะที่ทั้งคู่มาเลือกชุดแต่งงานมี
มีคุณแม่นะคุณแม่ของคุณอ้ำมานั่งอยู่ด้วยนะครับ ค่ะ
ทั้งสามท่านก็ขับรถมาถึงร้านก็คือรถมิตซูปาเจโร่สีขาวของคุณอ้ำนั่นแหละ
พอเข้ามาในร้านนี่ฮะแล้วก็มาลองชุดกัน
เพราะเขาจะมีสองชุดนะครับ
คุณนัทก็จะมาลองชุดตรงนี้นะครับชุดไทยคือ

คุณอ้ำก็ลองเหมือนกันชุดไทยที่มันเข้าชุดกันเข้าเซตกัน

คือในช่วงเวลาตรงนี้นี่เป็นช่วงเวลาแห่งความประทับใจของคู่บ่าวสาวทุกคู่แล้วครับ
นี่ฮะ คุณเก่งก็เปิดรูปต่างๆให้กับคุณเนติชาวได้ดูนะครับ
มีรูปของคุณอ้ำกับคุณนัททั้งหมดที่ถ่ายเอาไว้เนี่ยหนึ่งร้อยสามสิบสี่รูป
รูปนี้นะฮะเพื่อให้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยได้ใช้
คือตอนนั้นเนี่ยคุณนัทคือเจ้าบ่าวเจ้าสาวพอถ่ายเสร็จเขาจะมาเลือกว่าเขาอยากใช้รูปไหน
ชอบบรรยากาศพระอาทิตย์ตกริมหาดบางแสนในตอนเย็น

อืม
เนี่ยคุณนัทบอกกับทางร้านว่ารูปพระอาทิตย์ตกเป็นภาพที่เธอชอบเหลือเกิน

คุณเก่งบอกว่าก่อนที่ทั้งสองคนจะมาเลือกชุดคุณนัทเนี่ยยังทักไลน์มาบอกกับทางร้านนะ
บอกว่าขอมาเลือกชุดวันงานก่อน
แล้วค่อยให้ทางร้านเนี่ยจัดส่งชุดไปให้อีกทีนึง
เพราะอาจจะไม่ได้เดินทางมาที่ร้านแล้ว

บอกว่าอย่างนั้นบอกมาเลือกไว้ก่อนนะพี่
แล้วเดี๋ยวค่อยส่งไปให้แล้วกันนะเพราะอาจจะไม่ได้เดินทางมาที่ร้านแล้ว
ทางร้านก็บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวส่งไปให้นะฮะ
จากนั้นคุณเก่งก็นำชุดที่เตรียมจะส่งให้กับ เจ้าบ่าวเจ้าสาวคือคุณนัทคุณอ้ำ
มาให้นักข่าวดูนะครับยังมีป้ายระบุชื่อวัน
ชื่อแล้วก็วันแต่งงานของทั้งคู่ติดอยู่เลย
คุณเก่งบอกว่าทั้งสองคนเป็นว่าที่บ่าวสาวที่น่ารักมากเป็นกันเองมาก
เจ้าเบ่าดูเป็นคนตลกนะพูดล้อเล่นกันตามปกติ
ไม่มีอะไรที่ดูเป็นลางบอกเหตุเลยนี่ชุดที่เขาเตรียมเอาไว้
ชุดเขาแขวนคู่กันอยู่เลยอะ เดี๋ยวจะส่งไปให้
นี่ฮะแต่สุดท้ายเนี่ยโอ้โหมันสะเทือนใจเหลือเกิน
แล้วเขาเพิ่งทราบข่าวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเองนะครับ

คุณอ้ำเพิ่งส่งข้อความมาทางเฟซบุ๊คบอกว่าไม่ต้องส่งมาแล้ว
ส่วนช่างแต่งหน้าที่เคยแต่งหน้าให้กับทั้งคู่

แต่งหน้าเขาก็รู้ข่าวเขาก็ร้องไห้เนอะ
ที่ร้านก็ วันนี้ก็รู้สึกเฟลล์รู้สึกเสียใจครับ

แล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงนะ
พี่แบบว่าแบบไหนแบบไหนเหมาะกับหนูพี่แนะนำเลยอะไรอย่างนี้

วันนี้ทางร้านของคุณเก่งนำรูปถ่าย
เพื่อแสดงความอาลัยกับทั้งคู่นะครับ
คือต้องบอกว่าคุณนัทสวยจริงนะ
เป็นว่าที่เจ้าสาวที่สวยจริงนะฮะ คนหนึ่งเขาทำให้ใจ โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้โอ้ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งเขาทำให้ใจผมไหวไม่รู้อะไรเป็นเพราะอะไรทำไมเป็นงานก็ขอแค่เพียงได้มอง
ส่วนบรรยากาศที่วัดศรีภูกระดึงพัฒนาราม
ที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยนะครับ
ทางฝั่งญาติพี่น้องทางครอบครัวของทางคุณนัทก็เตรียมสถานที่
เตรียมลงศพเพื่อรอรับร่างของคุณนัทนะครับ
ตอนนี้กำลังถูกส่งมาเพื่อมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิดนะครับท่านผู้ชมครับ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาร่างของคุณนัทถูกส่งมาถึงที่วัดที่จังหวัดเลยแล้วนะครับ
บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความโศกเศร้าคุณอ้ำก็ มาถึงแล้วนะฮะ
คุณอ้ำก็ยังทำใจไม่ได้นะครับว่าที่เจ้าเบ่า บอกว่าคบหากันมาเนี่ยสิบกว่าปีนะ
กว่าปีนะครับที่เป็นแฟนกันมาคบหากันมา เจอกันตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือนะครับ
แล้วจะมีพิธีแต่งงานยี่สิบห้าธันวาคมนี้อยู่แล้ว
พอเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ คุณอ้ำเนาะก็เอาภาพพรีเวดดิ้งไปตั้งในงานศพ ก็เล่าให้ฟังอะค่ะ ว่าเขาเองก็ยังทำใจไม่ได้ รู้สึกเสียใจที่เขาปกป้องแฟนตัวเองไม่ได้นะคะหน้าโรงงาน
คือตอนเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาเนี่ยโทรคุยกับแฟนเห็นสิบล้อแล้วเขาก็ค่อยพยายามชะลอความเร็ว
พอแฟนเห็นรถ แฟนก็เลยวิ่งเข้ามาหาแล้วมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

คุณน้ำยืนยันนะคะว่าที่คนขับรถพ่วงนัทธวุฒิบอกว่ามันมีอุบัติเหตุ

คนขับรถบรรทุกพ่วงนะครับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยมีสีหน้า

พี่อยากจะพูดอะไรกับครอบครัวของผู้สูญเสียไหมครับพี่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น อยากขอโทษครอบครัวเขาไหมครับพี่ ตอนนี้เราก็เสียใจเหมือนกันเนาะพี่เนาะ พอพอทราบข่าวว่าเขา

รู้สึก เลยใช่ไหมพี่ อยากอยากขอโทษ

ท้ายสุดอยากพูดอะไรไหม กับครอบครัวเขา ตำรวจ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายของนาย

ก็มีปริมาณแอลกอฮอลอยู่ หกสิบหก มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ

ก็แจ้งข้อหาเมาแล้วขับนะครับ
แล้วก็ข้อหาขับรถประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
ตอนนี้นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนครนายกพร้อมกับคัดค้านการประกันตัวครับ

เรื่องทางคดีก็เดี๋ยวให้ตำรวจเป็นคนจัดการแล้วกันว่า
ตกลงแล้วเนี่ยมันอุบัติเหตุครั้งนี้มันเกิดจาก
แล้วขับเมาแล้วขับขับรถโดยประมาทหรืออะไรยังไงกันแน่นะคะ